ตำรวจสพนาจอมเทียนที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เขาตั้งด่านตรวจนะคะก็คือที่ถนนเส้นสุขุมวิทย์
ปรากฏว่าไปเจอรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
คนขี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเป็นผู้ชายแล้วดูมีพิรุษ
น่าสงสัยเรียกตรวจก็เหมือนกับพยายามจะเร่งเครื่องหนีอะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็ให้หยุด พอตรวจปุ๊บโอ้โห
มันมีพิรุธอะเนอะก็มีความผิดจริงแหละ
มียาเสพติดอยู่ที่ตัวนะคะ นายชัชพงศ์เขียวราชาหรือในแขก
คนนี้ค่ะอายุสามสิบห้าเป็นชาวจังหวัดสมุทรสาคร
ที่ตัวเนี่ยมีซองพลาสติกสำหรับส่งพัสดุลักษณะห่อพับ
แล้วก็ซุกอยู่ในกระเป๋ากางเกงพอแกะออกมาดูเป็นยาเสพติดค่ะ
เป็นยาไอซ์น้ำหนักเกือบเกือบจะยี่สิบกรัมนะคะ
ถูกบรรจุอยู่ในพลาสติกใสชนิดแบบเปิดปิดได้
รู้แค่ชื่อเล่นชื่อว่าในวุฒิเตาถ่านเหมือนเป็นฉายาค่ะ
วุฒเตาถ่านเป็นเอเย่นอยู่ในพื้นที่อำเภอสัตหีบ
ก็จะเอามาขายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่พัทยาและนาจอมเทียน
ตอนที่ถูกจับเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าหน้าซีดเลยดูสิ
แล้วก็บอกกับทางตำรวจว่างั้นเอาอย่างนี้ไหนก็ถูกจับแล้ว
ฝากตำรวจไปบอกลูกค้าผมให้หน่อย ตามบัญชีรายชื่อตามนี้เลยเนี่ย
เป็นชื่อลูกค้าผมทั้งหมดฝากขอโทษลูกค้าด้วยนะ
บอกลูกค้าด้วยว่าผมมาถูกจับแล้วคงไปส่งยาเสพติดให้ไม่ได้แล้ว
ฝากขอโทษลูกค้าที่ใช้บริการผมทุกคน

ใช่เอารายชื่อให้ตำรวจเลยให้ตำรวจโทรไปบอกขอโทษให้ด้วย
แสดงว่ามีใจรักในงานบริการมาก
เรานะ ตรวจเจอผู้กองตรวจเจอเลย

นะเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่กี่ที เท่าไหร่ครับเท่าไหร่นะ ยี่สิบจี ยี่สิบกรัม จี เราชื่ออะไร ฮะ เหรอ อ่ามีอีกไหม
ซื้อมาเท่าไหร่

ยังรู้เลยหน้าซิดจริงหน้าซิดเลยนะ

ในข้อหาครอบครองยาเสพติดมาแล้วค่ะ

เมืองพัทยาแล้วก็ส่งตัวไป

แล้วก็เนี่ยมาค้ายาเสพติดอีกแล้วนะคะ
ไม่มีที่พักเป็นหลักแหล่งส่วนใหญ่ก็จะเปิดโรงแรม

แล้วก็เสพยาแล้วก็ติดต่อกับ
เย่นที่รู้จักกันในเรือนจำ

รู้จักเอเย่นรู้เลยซื้อยาเสพติดจากไหน
แล้วก็มาถูกตำรวจที่ตั้งจุดตรวจ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบสวน
ผู้ต้องหาคนนี้เพิ่มในแขกคนนี้นะ

ไอ้วุฒิเตาถ่านเนี่ยนะคะเป็นใคร

ยังไงดีอะจะโทรไปขอโทษให้ว่า

ใครที่ทำมาค้าขายกับ

ชัชพงศ์เขียวราชาเนี่ย

ขอรับของที่สพนามจอเทียม

ร้องเรียนก็ได้ว่าสั่งซื้อยาเสพติดไปแล้วแล้วก็ไม่ได้
เอาใบจงใบจองจ่ายเงินมัดจำอะไรไปแล้วก็เอาไปบอกตำรวจสพนาจอมเทียนเขา

ดีค่ะจะได้รวบตัวทั้งหมดค่ะ